สามในอำเภอเมืองราชบุรีแข่งกินทุเรียนกลางสวนในงานเปิดตัวทุเรียนของดีตะนาวศรี
งานนี้จัดขึ้นที่ไร่ราชาวดีในงานเปิดตัวทุเรียนตะนาวสีของดีราชบุรีในพื้นที่ตำบลยางหักอำเภอปากท่อ
ในงานกิจกรรมแข่งกินทุเรียนรวมสองรุ่นคือรุ่นประชาชนทั่วไปและรุ่นพิเศษในอำเภอซึ่งรุ่นนี้มีสามนายอำเภอได้แก่
นายสุธิพงศ์พุทธจันทรานายอำเภอปากท่อ นายทวิตเที่ยวมาพบสุขนายอำเภอบ้านคา
และนายอดุลถาวรกุลนายอำเภอสวนพึ่งเข้ามาร่วมลงแข่งขันกินทุเรียนโดยมีกองเชียร์แต่ละอำเภอแต่งชุดแฟนซีเข้ามาร่วมให้กำลังใจกันอย่างสนุกสนาน
ภายในงานนี้ยังมีเกษตรกรทั้งหมด สามสิบสาม สวนจาก สี่ อำเภอ มาร่วมออกร้านจำหน่าย และรับจองทุเรียนก่อนที่จะมีการตัดจากต้นได้อีกด้วย
ซึ่งพันธุ์ทุเรียนมีทั้งหมดทั้งเป็นพันธุ์หมอนทองหลงลับแลก้านยาวและอีกหลากหลายสายพันธุ์ให้อุดหนุนกันในราคาที่ส่งตรงจากสวนแท้ๆ